ถือว่าเป็นข่าวดีของวงการฟุตบอลแล้วก็เป็นทิศทางที่ดี
รวมไปถึงเป็นตัวอย่างที่ดีด้วยนะครับ
ก็ได้ร่วมมือกันหารือกับทางยูฟ่า

เพื่อที่จะหาแนวทางในการฟื้นฟูฟุตบอลไทยหลัง
จากที่โรคโควิดสิบเก้านั้นคลี่คลายในอนาคตครับ
สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับประชุมหารือร่วมกับสหพันธ์ฟุตบอลยุโรป
หรือว่ายูฟ่าครับเพื่อทำแผนฟื้นฟูฟุตบอลไทย
หากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ขี้คลายลงนะครับ
จุดประสงค์หลักก็เพื่อศึกษาแนวทางแหละครับแล้วก็รับคำแนะนำจากประเทศสมาชิกของยูฟ่าที่ประสบความสำเร็จ
โดยสมาคมฟุตบอลนะครับได้เปิดเผยถึงแผนงานต่างๆต่อยูฟ่าในการหามาตรการและรูปแบบที่จะกลับมาแข่งขัน
เพื่อให้สโมสรนั้นสามารถดำเนินกิจการต่อไปได้
ไม่ว่าจะเป็นการแต่งตั้งคณะร่างระเบียบประสานกับทางหน่วยงานภาครัฐ
การพูดคุยกับองค์กรระดับนานาชาติเช่นเดียวกับการจัดปฏิทินการแข่งขันในรูปแบบต่าง
เพื่อหาทางเลือกที่เหมาะสมในการกลับมาแข่งขันให้สอดคล้องกับนโยบายของภาครัฐและสาธารณสุขนะครับ
ขณะเดียวกันยูฟ่ายังได้เน้นถึงการสื่อสารข้อมูลที่เป็นไปในทิศทางบวก
เนื่องจากภาพลักษณ์ของวงการฟุตบอลนั้นจะต้องสะท้อนภาพที่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน
เพื่อให้ผ่านสถานการณ์อันยากลำบากในครั้งนี้
ซึ่งในสัปดาห์หน้านะครับก็จะมีการพูดคุยกันอีกครั้งนะครับเพื่อร่างแผนฟื้นฟูและพัฒนาฟุตบอลไทยครับ